จริงข่าวนี้ผมจะอยากจะถามคุณอริยาเหมือนกัน

สัญชาติยานของการเป็นผู้หญิงเป็นภรรยาเป็นเมีย
เขาว่าเซนต์แรงเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
มันจริงคุณผู้ชมอันนี้ยืนยันเลย

เชื่อเถอะว่าสัญชาติยานตังหงิดแรกน่ะมันจะเป็นจริงเสมอ

ข่าวนี้ก็น่าจะเป็นอย่างที่คุณอริยาบอก
บอกว่าสัญชาติยานของความเป็นภรรยาความเป็นเมียนี่มันแรงมาก

สามีเลิกงานเอ๊ะทำไมไม่เข้าบ้านสักที
ไปนั่งในรถนานสองนานมันต้องมีอะไรเกิดขึ้น

ภรรยาหยิบมือถือถ่ายคลิปเลยสุดท้ายเดินไปเจอสามีคนนี้เกมโอเวอร์เลยครับ ฮะทำอะไรอะ พี่เอง คนเดิม ก็จะเล่าให้เอา ทำอะไร
มีอะไร อยาก รู้ ไม่แคร์ เป็นยัง ไงบ้างไปอยู่กับเขา มีความสุข มาก ไหม โอ้โห
ติดขัดอะไรบ้างเริ่มต้นใหม่กับเขา

สายตาละห้อยทันที

ภรรยาเดินทำอะไรโอ้โหสะดุ้งแรงมาก
ดุ้งแรงจริงค่ะนี่คืออะไรกระปุกออมสินรูปพวงมาลัยเหรอ

เมียจับได้ว่าแอบซุกเงินในพวงมาลัย
เออมันซุกได้เหรอมันซุกได้จริงเนอะ
คือเขาบอกว่าคือภรรยาเขาบอกว่าเลิกงานและจอดรถในบ้านต้องนานแล้ว
แต่ไม่เข้าบ้านสักทีคือได้ยินเสียงรถไงว่ามาจอด

สุดท้ายปฏิบัติการซ่อนเงินเมียครับ

ร่วมหลายพันเหมือนกันนะมีแบงค์พันแบงค์ร้อย

เสร็จนับเงินมาได้สามพันสามร้อยบาท

เขาสารภาพเพิ่งทำมาได้ไม่กี่เดือนเอง

นะสุดท้ายเมียอ้าวไหนฉันจับเธอได้ฉันก็
อะสงสารฉันขอสามร้อยฉันให้เธอสามพันเก็บไว้ใช้
นี่ถือว่าเมียใจกว้างดั่งแม่น้ำคงคาเลยนะคะ
ไม่ได้ยึดทั้งหมดแต่ขอปรับให้รู้ว่า

ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ผิดใจฉันนี่

เขาบอกว่าอย่ามริทำแบบนี้อันขาด
เป็นอันขาดเพราะว่าสัญชาติยานของความเป็นเมียมันแรง
มันแรงนะบรรดาพ่อบ้านใจกล้าเห็นคลิปแล้วว่าโอ๊ย

แนะนำพ่อบ้านทุกบ้านได้ตังค์มา
เอาไปฝากไม่ต้องฝากธนาคารฝากกับเมีย
คุณเชื่อไหมว่ามันจะเพิ่มภูมิ

เออมันจะเพิ่ม เหมือนกับเหมือนกับทำดีกับเมีย

ไม่วันนี้ก็วันหน้าอย่างน้อยมันต้องได้
บางบ้านบอกอู๋ผมได้ใช้วันละสองสามร้อย